ดูเรื่องของแก๊งค้าอาวุธข้ามชาติกันด้วยนะคะ หลังจากที่ตำรวจเนี่ย
สามารถจับกลุ่มแก๊งค้าอาวุธเถื่อนนี้ได้ ก็มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
โดยตำรวจเชียงรายก็คุมตัวผู้ต้องหาแก๊งค้าอาวุธไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพทันทีเลยค่ะ
ผู้ต้องหาที่ว่านี่ก็คือนายพงพัฒน์ชัยอินตะนะคะก็มีพลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าเนี่ยมาควบคุมการทำแผนในครั้งนี้ด้วยตัวเองด้วย
สถานที่ที่ทำแผนก็คือที่บริษัทขนส่งสินค้าที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านดู่ในอำเภอเมือง
จุดนี้คือจุดที่นายพงพัฒน์มารับกล่องสินค้า ซึ่งข้างในมีกระสุนปืน เอ็ม สิบหก
รวมๆแล้วเนี่ยกว่าหมื่นนัดเลยนะคะ ต้นทางส่งมาจากที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นายพงพัฒน์ได้ถูกตำรวจภูธรเชียงแสนสกัดจับได้ขณะขับรถพร้อมกับกระสุนปืน เอ็ม สิบหก
หนึ่งหมื่นนัดที่บริเวณตำบลโยนก จากนั้นก็มีการขยายผลไปตรวจค้นที่ร้านคาแคร์
ในเขตเทศบาลนครเชียงรายยึดกระสุนปืน เอ็ม สิบหก มาได้อีก ห้าพัน นัด
ผู้ต้องหาซัดทอดบอกว่านายสิทธิชัยชัยมณีผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยทรายตำบลป่าอ้อดอนชัย
อำเภอเมืองนี่แหละเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการค้าอาวุธครั้งนี้
ก็เลยมีการนำกำลังไปตรวจค้นที่บ้านพัก ไปเจอปืน ห้า กระบอกและกระสุนปืนกว่า สองร้อย นัด
เบื้องต้นพบว่าปืนนั้นมีใบอนุญาตแล้วก็นายสิทธิชัยให้การบอกว่ารู้จักกับนายพงพัฒน์
แต่ไม่ได้รู้เรื่องของการค้าอาวุธแต่อย่างใดตำรวจก็จะสืบสวนสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ
ด้านพลตำรวจโทพูนทรัพย์บอกว่าขณะนี้ได้มีการสั่งให้ชุดสืบสวนสอบสวนขยายผล
แล้วก็ประสานไปยังตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีให้ร่วมตรวจสอบบ้านเครือข่ายค้าอาวุธแล้ว
ก็ไปเจอกระสุนปืนอีกจำนวนนึงค่ะ และได้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาที่เป็นผู้ส่งกระสุนปืนจากต้นทางแล้ว
มีรายงานด้วยนะคะว่ากระสุนปืนทั้งหมดกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นัดนี้เนี่ยนายพงษ์พัฒน์ได้ติดต่อขายให้กับกลุ่มค้ายาเสพติดในประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการลักลอบส่งกระสุนปืนตามจำนวนดังกล่าว แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับเอาไว้ได้ซะก่อน